เริ่มกันที่ข่าวแรกก็เป็นข่าวลือหึง
เชียวค่ะบอกเลยนะคะว่าเพิ่งเข้าวงการมาไม่ทันเท่าไหร่
จบรายการการประกวดไปซีซั่นหมาดเลยนะคะ
น้องชมพูของเราจ้ามาแล้วนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐวันก่อนนี่เอง
ล่าสุดข่าวเช้าปังเต็มเลยนะคะบอก
ว่าเธอเนี่ยเป็นมือที่สามทำอดีตคู่รักอองตวนชิปปี้ต้องเลิกกันค่ะ
โดยแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาว่า
คืนวันก่อนนู้นนะคะเห็นสาวหน้าคล้ายชมพู

ไปเที่ยวกลางคืนกับอองตวน
แล้วก็มีคนไปย้อนไทม์ไลน์ด้วยว่า

จนพิธีกรคู่อย่างพี่จูนแซวสนั่นเวทีกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปย้อนไทม์ไลน์กันหน่อยค่ะ
แต่วันนั้นก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ ชื่นชมเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ สังเกตรอยยิ้มพิธีกรคู่ดิฉันนะคะ
ชื่นชมมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเราต้องมาดูกันนะ
หลายคนก็มีการเปรียบเทียบสไตล์ด้วยนะคะ
บอกว่าน้องชมพูเองจริงก็ดูแบบลุคแบ๊ว
เสียงน่ารักเล็กใสเหมือนชิปปี้อยู่เหมือนกัน
และทันทีที่ทราบข่าวค่ะบันเทิงไทยรัฐก็รีบต่อสายตรง

คำตอบมาว่าคุณผู้จัดการก็ยังงงกับข่าวอยู่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวขอถามน้องก่อนแล้วกันและเดี๋ยวไม่แน่คุณขาวันนี้
ชื่อว่าพี่นักข่าวเตรียมยื่นไมค์สัมภาษณ์เลยจ้า
แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
คนที่อยู่ในต้นเรื่องด้วยเหมือนกันก็คือน้องชิปปี้นะคะ
รักกันมาอยู่ดีท้ายที่สุดแล้วก็เลิกกันไป

แล้วก็นี่แหละคนอกหักอะเนาะ
ผอมลงทันตาเลยค่ะไปเจอน้องชิปปี้วันก่อน
น้องบอกว่าเอาจริงนะคะพี่หนูว่าไม่สบาย
น้ำหนักก็เลยหายไปสี่กิโลค่ะ
ส่วนว่าจะตรอมใจหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

น้องบอกเลยว่าก็มีอยู่นะคะซุ่มถ่ายอยู่สองเรื่อง
แล้วก็ยังไม่ชิ่งจากวิกพระรามสี่แน่นอนจ้า
ช่วงอาทิตย์ที่แล้วเป็นเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ

ตอนนี้ถ่ายเรื่องทิวาซ่อนดาวค่ะเล่นกับพี่เพื่อนคณิน
หายไปไหนเนาะแฟนๆคิดถึง ถ่ายละครตลอดเลยค่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ นี่นะ
ก็ตามนั้นนะคะไม่ได้ว่าเอออกหักรักคุณ